พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะมีประชาชนเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับตำรวจลักษณะเป็นยศร้อยตำรวจเอก
เดินไปอ่าเดินไปเดินมาอยู่แถวลานจอดรถของที่ว่าการอำเภอป่าซางนะคะ
ท่าทางมีพิรุษมีพิรุธเพราะว่าเขาไปอ้างกับประชาชนในแถวนั้นเขาบอกเขาเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกับตำรวจเป็นเพื่อนกับคนใหญ่คนโตในพื้นที่เนี่ยนะคะ
คนแถวนั้นเขาไม่เชื่อเลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่จับกลุ่มมาได้เขาบอกว่า
ก็แค่ชอบชุดตำรวจเฉยเลยซื้อมาใส่เล่นเล่นแต่ตำรวจยังไม่เชื่อนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูก่อนค่ะ เป็นโค้ชกีฬาซอฟต์บอลให้ลำพูน
สรุปว่าพี่สรุปสรุปพี่ไม่ได้เป็นตำรวจเนอะ ครับ
คำถามสุดท้ายเลยสรุปว่าพี่ไม่ได้เป็นตำรวจใช่ไหม
ครับแค่นี้จบเลยไม่ได้เป็นตำรวจแต่อยู่ในชุดตำรวจนะคะ
นี่คือคำรับสารภาพของนายวรชัดบริบูรณ์สินมั่นอายุห้าสิบปี
ชาวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะที่เขาถูกจับกลุ่มตัวเนี่ย
เพราะว่าตำรวจสพป่าซางจังหวัดลำพูนควบคุมตัวได้พร้อมของกลาง
ของกลางก็คือเครื่องแบบตำรวจที่เขาใส่อยู่นั่นแหละ
ยศร้อยตำรวจเอกหนึ่งชุด
หลังจากนั้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าหน้าที่
หรือไม่มีสิทธิ์ใช้ยศใช้ตำแหน่งเครื่องราชอิสริยพร
กระทำการเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่ามีสิทธิ์
จับกลุ่มตัวเขาได้บริเวณลานจอดรถหน้าที่ว่าการอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
ก่อนการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชน
บอกว่ามีผู้ชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจ
คุณตำรวจค่ะเดินอยู่แถวบริเวณลานจอดรถที่ว่าการอำเภอป่าซาง
หลังจากได้รับเรื่องนี้ก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ
ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มดำเนินการไปตรวจสอบทันทีนะคะ
จนไปพบกับนายวรชัดแต่งกายคล้ายตำรวจได้สอบถาม
ผู้ต้องหาให้การว่าเขาเป็นประชาชนคนธรรมดา
ไม่ได้เป็นตำรวจแต่อย่างใดนะแต่ชื่นชอบเครื่องแบบ
ก็เลยซื้อมาใส่เท่แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่บริเวณนั้น
นอกจากนี้อ้างด้วยว่าเป็นเพื่อนกับพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
อ้างแบบนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักเลยนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบต่อไปว่า
นอกจากที่นายวรชัดจะชอบเครื่องแบบของตำรวจ
ซื้อมาใส่เท่เดินไปเดินมาแล้ว
เคยแต่งกายแบบนี้ไปข่มขู่ชาวบ้านหรือเปล่า

หลอกลวงจนได้รับความเสียหายหรือเปล่า
และหากมีผู้ใดสงสัยว่าอาจจะถูกนายวรชัด

สามารถเดินทางเข้าให้การกับตำรวจสภป่าซางได้
เพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ